มาติดตามเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งก็เมาครับเมาเดินแอเลยแบบเมา
แล้วไปตกจากบ้านตัวเองนะฮะไปตกใส่หลังคาเพื่อนบ้านทะลุลงไป
ตัวเองนี่เลือดอาบเต็มตัวเลยนะฮะก็ต้องร้อนเพื่อนบ้านก็ต้องไปแจ้ง
ตำรวจแจ้งกู้ภัยมาช่วยกันนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ของตำบลศรีมราชาอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีครับ
มีการแจ้งบอกว่าเนี่ยนะให้กู้ภัยไปช่วยหน่อย
เป็นกู้ภัยสว่างประทีบเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุ
พอไปถึงเนี่ยบ้านที่มีผู้ประสบเหตุเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้
เป็นบ้านสองชั้นติดกันมีความสูงสักสามเมตรได้
แล้วพบคนเจ็บคือนายพินเมินดีอายุห้าสิบปี
เป็นพนักงานเก็บขยะของเทศบาลเมืองศรีราชาครับโอ้โหสภาพนี่
หัวแตกเลือดอาบไปหมดเลยมีบาดแผลตามร่างกาย
เลือดไหลเต็มตัวเลยจากนั้นเนี่ยกู้ภัยก็ช่วยกัน
ปฐมพยาบาลทำแผลเบื้องต้นก่อนคนเจ็บเนี่ยมีอาการเมาสุราอย่างหนัก
พูดจาไม่รู้เรื่องพูดจาไม่ค่อยได้เลยก็ต้องรีบรักษา
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี
ณศรีราชานะครับทีนี้ไปถามเจ้าของบ้านมันเกิดอะไรขึ้น
เจ้าของบ้านคือนายทัศนัยอัครทิติพงศ์อายุห้าสิบเจ็ดปี
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็หลับอยู่ที่บ้านบนชั้นสอง
ได้ยินเสียงดังโครมเหมือนบ้านจะพังอะครับตกใจตื่นขึ้นมาวิ่งไปดู
เอาไปเห็นเพื่อนบ้านไปตกใส่หลังคาบ้านนอนบาดเจ็บ
เลือดอาบอยู่กับพื้นชั้นล่างก็ไปแจ้งกู้ภัยไปช่วยนะครับ
ล่าสุดช่วงสายวันนี้นายพินผู้บาดเจ็บก็ยังคงนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลครับ
มีแผลชะกันที่ศีรษะนะฮะเลือดออกเยอะแพทย์ก็เลยต้องให้นอน
พักรักษาตัวอีกสักระยะหนึ่งเพื่อดูอาการส่วนบ้านที่เสียหายก็จะมีการเจรจาก็ให้คนที่ทำนั่นแหละ
คนชดใช้ภายหลังต่อไปนะครับ